จุดเริ่มต้นเกิดในวงเล่า
และสุดท้ายเป็นเหตุฆ่ากันตายนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ญาติของผู้ตายแค้นเคืองจริง

ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหสาบแช่งกันเป็นแถวเลยนะครับ
ตำรวจภูทรหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ก็นำตัวนายสิทธิศักดิ์สุวรรณสิทธิ์หรือว่านายเอกอายุ สามสิบห้า ปี
จะไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
อาวุธอาวุธเนี่ยเต็มเลยที่ยึดมาได้นะเป็นของกลางนะครับ
คือเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าทับสอง หมู่ สิบหก
ที่ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
หลังก่อเหตุใช้อาวุธขวาน
ตีนายประภาษณสาริพัฒน์อายุ หกสิบสี่ ปีชาวสมุทรสาคร
จนเสียชีวิตภายในห้องนอนก่อนจะหลบหนีนะครับ
ตอนไปทำแผนเนี่ยนะฮะตำรวจก็ต้องกันพื้นที่ไว้แล้วนะครับ
เพราะว่ากลัวญาติพี่น้องคนตายแล้วก็ชาวบ้านเพื่อนบ้านเนี่ย

ก็นี่ท่ามกลางการสาบแช่งของเพื่อนบ้านบริเวณนี้เลยฮะ
โดยตำรวจสพนไผ่ได้ประสานตำรวจสพภักดีชุมพล
จังหวัดชายภูมินำหมายสารเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหา
หลังจากสืบทราบว่าหลบหนีมาซ่อนตัวที่วัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งเป็นวัดที่ผู้ต้องหาเคยบวชแล้วก็จำพรรษาอยู่นะครับ
เพราะว่าศีรษะเนี่ยผมยังสั้นอยู่เลยเพราะว่าเพิ่งศึกออกมานะฮะ
จากนั้นนำตัวกลับมาดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตาย
ที่สพนไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ

นายสิทธิศักดิ์ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพ
บอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่านายประภาษสาริพัฒน์อายุ หกสิบสี่ ปีจริง
เนื่องจากในช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ตัวเขาฮะผู้ตายแล้วก็น้องชายผู้ตายนะคุณนะ
ดื่มเหล้าด้วยกัน ตั้งวงดื่มเหล้ากันนะฮะที่บ้านของผู้ตายนะครับ
ระหว่างนั้นตัวเขาเองแล้วก็ผู้ตายเกิดมีปากเสียงกัน
น้องชายผู้ตายเข้าห้ามแต่ไม่เป็นผล
น้องชายผู้ตายก็กลัวเหตุการณ์จะบานปลาย
ก็เลยออกไปแจ้งตำรวจสพนไผ่ให้มาจับเขา
จากนั้นเขาก็หนีออกมาเพราะกลัวจะโดนจับนะฮะ

คือโกรธน้องชายผู้ตายที่ไปแจ้งความทำให้เขาเกือบโดนจับ
โกรธน้องชาย ค่ะ ครับ ช่วงบ่ายฮะ
วนกลับมาที่บ้านของผู้ตายอีกครั้ง
เห็นผู้ตายยังดื่มเหล้าอยู่ก็เลยจึงลงมือฮะ
ใช้ขวานก่อเหตุทุบหัว
จนตายฮะเพราะโกรธน้องชายเขา
เออนะฮะท้ายที่สุดตำรวจจับกลุ่มได้นะฮะ
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

โอ้มีทั้งจอบมีทั้งขวานนะฮะ